นับจากนี้ทุกพื้นที่ลามไปถึงเวทีนางงาม

พร้อมการไล่รำของน้องยูเฟิร์นนะคะ
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ
ชุดไทยแบบฉบับสาวอายุทยาโบราณ

หลายคนแซวกันทั้งงานนะคะว่ามองเผินเนี่ย

นึกว่าคุณอุบลออกมารำเอง
แล้วก็ให้สมกับความเป็นอเจ้าค่ะ

มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม นะคะ
ก็ออกมาโชว์เสียงเพราะกับบทเพลงประกอบละครพรมลิขิตค่ะ

เหล่านางแบบได้เดินโชว์กันแบบสวยสะพรึง

แรกพบเธอไม่เหมือนดังเราแรกเจอ เหมือนว่าเธอเคยพบเจอมาแสนนาน
คนรอได้เจอ คนที่ใจต้อง
รักปาฏิหาริย์นำเธอมาหรือไร
ชุดไทยมันมีความแบบ
เป็นผู้หญิงในอดีตอดีตนะเนาะ

ขอเออต้องการคุณหลวงอะไรประมาณนั้น
พอสวมใส่ชุดไทยปุ๊บ inner มาแบบ

ขอปรบมือในความงามนี้ให้กับทุกคนเลยจ้ะ
นอกจากสองสาวมะปรางและยูเวอร์เฟิร์น

แต่ละคนสวยฉ่ำตาแตกมากค่ะ
คุณผู้ชมโดยเฉพาะคนมงปีนี้ลูเซียนา นางงาม จากประเทศ เปรู หวานฉ่ำในชุดไทยโบราณ นี่คน นี้เลยสวย มาก

ทั้งประเทศพม่าแล้วก็โคลัมเบียอเมริกา
นี่มาแบบแบบแม่ตองกีมาเลยคุณผู้ชมค่ะ

แองโกล่าสาวผิวสีคนนี้ก็เก๋ค่ะ
ภาพขึ้นมาเลยนี่นะคะ
ให้ฟิลแบบว่าหญิงโบราณจริง
หรือว่าจะเป็นตัวแทนสาวไทยอีกหนึ่งคน
ก็คือน้องอุ้มทวีพรนี่จากไทยแลนด์ของเราค่ะ

ทวีคูณความงดงามเข้าไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าจริงค่ะ

แต่แต่แต่ฉันยังไม่มีเครื่องประดับเลยจ้า